ที่มีการทะเลาะกันระหว่างอดีตสามีกับอดีตภรรยา
แล้วก็คือสามีเนี่ยจะพาแฟนใหม่มาอยู่มาอยู่บ้านด้วยนะครับ
ภรรยาไม่ยอมสิครับภรรยาหลวงไม่ยอมนะฮะ
ก็หย่ากันไปหย่ากันไปแล้วคราวนี้สามีกลับมาทำลายบ้านซะเละเทะไปหมดนะครับ
ไทยรัฐทีวีได้ไปคุยกับทั้งสองฝ่ายแล้วนะฮะเรื่องราวมันเป็นยังไงลองมาฟังดู
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับคุณพิมนะฮะเป็นนามสมมุติเป็นอดีตภรรยานะครับ
โทรไปอ้างว่าสาเหตุที่มาพังทำลายข้าวของในบ้านเพราะโมโห
โมโหที่เธอเนี่ยคือคุณพิมเนี่ยนะพาญาติมาขนข้าวของออกจากบ้าน
และถูกแม่ของคุณพิมต่อว่าไม่หยุดจนฟิลขาด
จึงทำลายข้าวของไม่เว้นแต่ถ้วยรางวัลของลูก
ที่จริงตั้งใจแล้วว่าจะไม่แตะต้องข้าวของของลูก
คุณพิมเล่าว่าเขาอ้างแบบนั้น
คุณพิมเล่าต่อบอกว่าเธอยิ่งเสียใจ
อดีตสามีเนี่ยยังไม่ยอมรับผิดแล้วกลับโยนความผิดให้แม่
กับน้องสาวของเธอทั้งที่ต้นเหตุเกิดจากฝ่ายชายนอกใจ
และต้องการพาผู้หญิงคนใหม่ที่เพิ่งคบหากันสามเดือน
เข้ามาอยู่ด้วยกันในบ้านครับคุณพินเล่าต่อบอกว่าจริง
แล้วก่อนจะหย่ากันสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยนะ
เคยมาคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตาสามคนเนี่ยนะ ค่ะ
คุณพิมคุณต้นอดีตสามีแล้วก็แฟนใหม่
ซึ่งตอนนั้นแฟนใหม่ของผู้ชายเนี่ยบอกปัดบอกว่า
อย่ามาคิดจริงจังอะไรกับเราแต่คุณพิมอ้างบอกว่า
สามีฉันนี่แหละที่เป็นฝ่ายไม่ยอมเลิกกับเขา

มาฟังคุณต้นอดีตสามีบ้างนะฮะก็คุยกับทีมข่าว
คือเขาเองก็ยอมรับผิดที่ทำลายข้าวทำลายของ
แล้วแต่ก็อ้างว่าเนื่องจากถูกอีกฝ่ายกดดัน
ทั้งพูดจาดูถูกเหยียดหยามและขณะนี้เนี่ย
จะยังไม่ขอโทษนะฮะส่วนเรื่องแฟนใหม่นะ
คุณต้นอ้างบอกว่าตอนแรกผู้หญิงคนนั้นจะทิ้งเข้าไป
อยู่แล้วแต่อดีตภรรยานี่แหละไปบอกให้ผู้หญิงคนนั้น
กลับมาคุยกับเขาส่วนเรื่องที่มันบานปลาย
จนถึงขนาดนี้คุณต้นบอกว่าเดี๋ยวเรื่องเงียบก่อน
เดี๋ยวจะเข้าไปเคลียร์ปัญหาอีกทีฮะ
ว่าคุณรู้แค่ไหนว่าผมรักผู้หญิงคนนี้แค่ไหน ผมต้องการผู้หญิงคนนี้แค่ไหนไม่ไม่มีใครรู้
ถามว่าเมียผมน่ะเป็นคนขอร้องให้เขามาคุยกับผม
แรกๆด้วยซ้ำวันที่เขาจับได้
ผมไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนผู้หญิงคนนี้นะ
เขาโกหกผมว่าจะอยู่ใต้แล้วคือทุกอย่าง
เขาจะทิ้งผมไปแล้วก็คือไปจากผมแล้ว เมียผมเป็นคนโทรไปหาเขานะให้กลับมาคุยกับผมให้ผมทำงาน

เมื่อกี้ในห้องคอนโทนยังมีเสียงฮือขึ้นมาเหมือนกัน
ยังไงคะ เชียร์เชียร์เหรอฮะ
ล่าสุดครับคุณสีตางบัวทองนะครับ
ติดต่อผ่านไทยรัฐทีวีมาบอกว่า
คุณพิมคุณพิมคืออดีตภรรยาเนี่ยนะ

หน้าใหม่ไมค์เดี่ยวให้ไทยรัฐทีวี

เดี๋ยวสิตางเดี๋ยวแม่จะจูงมือไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

รวมทั้งแก้ไขรูปร่างบางส่วนผมก็ไม่รู้ว่า

โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง อธิบาย ไม่รู้ ค่ะ

ปุ้ยนี่นะจับโยกทั้งหน้าได้เลย

คุณสีตางบอกว่าตัวเองเคยมีปมเรื่องครอบครัวเหมือนกัน
เมื่อเห็นข่าวนี้ก็ทนไม่ได้อยากจะช่วยเหลือเอาลองฟังหน่อยฮะ
ใจร้ายจังเลยเรื่องพวกนี้
ฉันก็พยายามถ้ามีส่วนร่วมหรือ

แต่สำหรับเคสนี้ก็
เพื่อเพื่อตัวเขาเอง

เราเสียสมดุลในตัว
ให้กับความรักครั้งนี้มาแล้วค่ะ

ออกลูกนี่สองคนใช่ไหมหนู

ความสาวมันเรียกคืนไม่ได้
พอคุณสีตางพูดแบบนี้คุณพิมพ์ว่าไง
คุณพิมบอกเลยพร้อมจะเริ่มต้นใหม่

จะลบคำสบประมาทของอดีตสามี

อ้างบอกว่าอดีตสามีเคยต่อว่า
เธอเรื่องหน้าตาไม่ดีเท่าแฟนใหม่

นี่บูลลี่มากเลยอะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ
บอกว่าจะให้คุณพิมเข้ามาให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ประเมินใบหน้าเพื่อเสริมความงามให้

คดีก่อนที่ทำนั้นสวยเลยคราวนี้นะฮะพักครู่